ประเด็นแรกวันนี้มาดูเรื่องของคุณแพทย์นับประพากันก่อนนะคะ
เพราะว่าก็ถือว่ามารายงานตัวเป็นผลัดสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับคดีความ
ที่เหลือเนี่ยก็ต้องรออายการค่ะว่าตกลงแล้วจะมีการสั่งฟ้องหรือเปล่า

หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วนี่มีการหารือกันเรื่องฝ่ายคดีของสามีคุณเบ้นด้วยหรือเปล่า
คุณแพทย์ก็บอกว่าไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้เพราะว่าแยกกันค่ะ
นางสาวนับประพาตันตระกูลหรือว่าแพทย์นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง
พร้อมกับทนายความเดินทางเข้ารายงานตัวต่อสารอาญาเป็นผลัดสุดท้ายนะคะ
ในฐานะผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินกับนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือว่าเบนเรสซิ่งสามีกับพวกรวมห้าคน
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
โดยคุณแพทย์ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มก่อนที่จะขึ้นไปรายงานตัวต่อสาร
ใช้เวลาสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความก็บอกว่า
วันนี้มารายงานตัวเป็นผลัดที่เจ็ดแล้ว
ซึ่งก็จะครบกำหนดวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานอายการก็จะมีความเห็นเป็นเช่นไร
ทางทนายความและคุณแพทย์เองก็พร้อมที่จะยอมรับ
ซึ่งถ้าหากอายการสั่งฟ้องเมื่อไหร่
แพทย์นับประพาจะตกเป็นจำเลยทันทีนะคะ
ซึ่งทนายเองก็มีการเตรียมยื่นหลักทรัพย์ในการสู้คดี
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นเป็นประโยชน์
แต่ถ้าหากมีการต่อสู้คดีในอนาคต
ก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่าทิศทางจะไปในแบบไหน
ก็ต้องรอดูการพิจารณาจากศาลก่อน
ส่วนแพทย์เองก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ตอนนี้ยังไม่อยากชี้แจงรายละเอียดของคดี
อยากจะรอให้อายการมีความเห็นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมซะก่อน
จะค่อยมาหารือกับทีมทนายความอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าคดีของแพทย์และเบ้นเนี่ย
ถ้าติดตามกันมาก็จะเห็นอยู่แล้วล่ะว่า
ใช้ทีมทนายกันคนละทีมในการสู้คดี
ก็ไม่สามารถที่จะให้ความเห็นในเรื่องนั้นได้

ก็จะหารือกันพูดคุยกันก็เฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นค่ะ